น้องในชมรมดนตรีไทยที่นี่เลยค่ะ
คือเขาบอกว่าในช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมคะ
เขาก็เลยหารายได้เสริมด้วยกัน

แล้วบอกเลยนะว่าอาหารของเขารสแซ่บขายดีด้วยค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้รู้เรื่องเนี่ย
เขาฟังน้องเขาเล่นดนตรีไทยก่อนสิ
บ้านโรงเรียนบ้านดนตรีไทยบ้านเนรมิตนะคะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คือน้องหนูเนี่ยเขากำลังเล่นดนตรีไทยกันเพราะว่าน้องเขามีความสามารถในการเล่นดนตรีไทยเนาะ
ปกติแล้วเวลาเด็กมาซ้อมดนตรีก็จะมีผู้ปกครองคนหนึ่งเขาจะคอยทำอาหารมาเลี้ยงเด็กอะค่ะ
น้องในวงนี่แหละค่ะเพราะเนี่ยเขาจะมาเรียนดนตรีไทยที่นี่กันเขาก็จะทำมามีน้ำพริกต่างบ้างอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าผู้ปกครองท่านอื่นที่มารอน้องก็สนใจอยากจะสั่งทานบ้าง
ทีนี้ค่ะคุณครูยุ้ยหรือคุณครูที่สอนดนตรีไทยของที่นี่นะคะก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียในการหารายได้เสริม
เอาไว้ใช้ในกิจกรรมของเด็กๆเวลาที่ไปแสดงดนตรีข้างนอกคือคุณนึกออกไหมเด็กๆเนี่ยเขาก็จะต้องมีกิจกรรมไปแสดงไปโชว์ที่ต่างๆด้วย
เขาก็เลยเปิดรับออเดอร์ รับออเดอร์ขายของ เป็นรายได้เสริมให้น้องแล้วก็เอาไปขายช่วงไปออกงานได้ด้วยไง สร้างรายได้เสริม
ปรากฏว่ายอดสั่งออเดอร์เข้ามาเรื่อยเยอะมากและคุณรู้ไหมว่าเมนูที่น้องเขาทำขายกันคือ ปลาร้าทอด อยากรู้
ปลาร้าทอด แล้วแบบทรงเครื่องมาเลยนะ มาแบบเครื่องแน่นเลยค่ะให้มาหมดเลยแล้วเขาบอกว่าวัตถุดิบที่ใช้อะจะใช้ของที่สดปลูกเองจากสวนไม่ใช่ปลาร้าปลูกนะคะคุณ
ปลาจีน ปลาร้า จีนมาจากลพบุรี เพราะว่าเขาบอกเนื้อเนี่ยนุ่มแล้วกลิ่นไม่แรงจนเกินไปนะคะก่อนที่จะทอดก็จะนำไปชุบแป้งนิดหนึ่งให้มันมีความ โอ้ปลาจีนอ๋อ ครับ
กรอบนึกออกไหมให้มันกรอบแล้วก็ปรุงรสอะปรุงรสตรงแป้งมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พอน้ำมันร้อนก็ลงไปทอดสู้แบบนี้นะคะ
อยมะนาวผาซีกพริกขี้หนูสวนเอ่ย
บอกสั้นว่าแซ่บ
แซ่บคำเดียวสั้นมากนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะ
ราคาขายของเขาอยู่ที่กล่องละ สี่สิบถึงหกสิบ บาท
เท่านั้นเองทักไปเลยคุณ
หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้หน้าจอด้านล่างเลย
ดิฉันอยากจะสั่งจริงตอนนี้
คือปลาร้าทอดนี่ทานกับข้าวสวยแบบร้อนก็อร่อย
จ้ำกับข้าวเหนียวอย่างนี้ก็ได้
ชาติมันจะอารมณ์แบบคล้ายปลาส้มไหม

แต่ปลาร้าทอดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมปลาร้า

สั่งแซ่บนัว

เพื่อทำให้ปลามันเปรี้ยวมันแหนม
แต่ปลาร้าเนี่ยมันคือปลาที่หมักค่ะ

เฟซบุ๊กก็มีแล้ว เป็นคนมีปัญหา